คุณผู้ชมคะแม้ว่าขณะนี้ในพื้นที่อำเภอชะอวด
จังหวัดนครศรีธรรมราชบางจุดเนี่ยระดับน้ำ
เริ่มที่จะลดลงไปบ้างแล้วนะคะแต่ก็ชาวบ้านบางส่วนบอกว่า
ยังไม่สามารถเข้าบ้านตัวเองได้เพราะว่าน้ำยังค่อนข้างสูงอยู่
คุณนันทพรธาวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีมีรายงานสดมาจาก
ศูนย์อพยพค่ะที่ตำบลท่าเสม็ดอำเภอชะอวด
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เชิญคุณนันทพรค่ะ เช้านี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ได้มาเกาะติดการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่อบพยพหนีน้ำท่วมในช่วงวันที่สี่มกราคมนะคะ
ซึ่งในพื้นที่วัดดิตวรารามแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งศูนย์อพยพค่ะที่วันที่เกิดเหตุนั้นทหารได้อพยพชาวบ้านเข้ามาในพื้นที่นะคะ
จะเห็นได้ว่าภายในวัดนั้นไม่ได้มีน้ำท่วมถึงรวมถึงมีห้องน้ำนะคะ
ที่จะสามารถรองรับชาวบ้านเกือบสองร้อยคนได้ค่ะและที่แห่งนี้ก็คือโรงครัวนะคะ
เราจะเห็นสภาพความเป็นอยู่ชีวิตของชาวบ้านซึ่งมีชาวบ้านบางส่วนนะคะ
ที่ยังไม่สามารถกลับเข้าบ้านของตัวเองได้ขณะที่บางส่วนนั้นน้ำเริ่มลดระดับลง
ก็จะเข้าไปสำรวจบ้านเรือนรวมถึงทำความสะอาดนั่นเองค่ะ
ขณะนี้มีชาวบ้านเหลืออยู่ประมาณเกือบสามสิบคนนะคะที่ยังไม่สามารถเข้าบ้านได้
ลักษณะการใช้ชีวิตของชาวบ้านในศูนย์อพยพแห่งนี้ก็จะนอนอยู่บนโต๊ะนะคะ
เอาโต๊ะมาเรียงกันเพื่อที่จะปูนอนกันน้ำเข้ามาในวัดค่ะ เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของชาวบ้านที่
อพยพจากบ้านเพื่อที่จะมาอยู่ในวัดนะคะ ช่วยเล่าวันวันที่น้ำท่วมเข้ามาบ้านให้หน่อยว่ามัน ก็
น้ำเชี่ยวไหลน้ำเชี่ยวมากเลยน้ำไหลอย่างแรงเลยอะแล้วพวกทหารนายกอะไรเขาก็ไปเอาเรือ
ไปช่วยกันให้ออกมาจากบ้านอพยพขึ้นมาอยู่ในวัดท่าเสม็ดนี่แหละค่ะ ในบ้านเรามีกี่คน
ในบ้านมีกันสี่คนพ่อแม่ลูกลูกสองคนพ่อแม่ เด็กเล็กด้วยค่ะ
แล้ว ก็ดีใจรู้สึกดีใจตื้นตันใจที่ว่าทหารก็ช่วยดูแลกันทั่วถึงนะคะ
ก็เคยพวกนายกบรรดานายกเขาก็ไปช่วยกันแถวริมคลองเพราะว่าน้ำมันไหลเชี่ยวมากเลย
นี่คือความรู้สึกส่วนหนึ่งของชาวบ้านที่สามารถพาลูกนะคะซึ่งเป็นเด็กเล็กออกมาจากบ้านได้
จุดนี้นี่ที่บ้านของคุณป้าเป็นไงบ้างคะวันนั้น น้ำเชี่ยว น้ำเชี่ยวมาก
มาไม่ได้เลยนี่ ได้อะไรติดตัวมาบ้างได้ผ้ามันสองชุดนี่ตาได้มาชุดเดียวที่นุ่ง
น้ำเชี่ยวทหารพาเรือนายกพาเรือไปช่วย บอกว่ามาอยู่วัดท่าเสม็ดนะ
แล้วชาวบ้านข้างนั้นที่น้ำไม่ท่วมมันก็บอกว่า
อยู่ที่นี่ก็ได้นะแต่อยู่หลายคนอยู่ไม่ได้มากคนมากมากันอย่างหลายคน
ที่นี่นะคะเป็นศูนย์อพยพที่นอกจากจะมีทางผู้สูงอายุแล้ว
ก็ยังมีเด็กจำนวนมากที่ยังคงอยู่ที่นี่นะคะ
เช่นเดียวกันข้างหลังเป็นโรงครัวนะคะที่ชาวบ้านใช้ประกอบอาหารนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านก็จะแบ่งหน้าที่กันทำความสะอาดรวมถึงประกอบอาหาร
นี่ค่ะด้านหลังก็จะมีเพียงแค่เสือผืนหมอนใบนะคะปูกับพื้นอย่างนี้
รวมถึงยังไม่มีไฟฟ้าใช้ก็ต้องจุดเทียนนะคะ
อย่างที่เห็นด้านหลังของดิฉันนี่ก็เป็นโรงครัวค่ะ
ตอนนี้กำลังทำอาหารกันอยู่นะคะทำอะไรทานคะ
ผัดมาม่าเด็กกินก็ใส่ปลากระป๋องด้วย
อันนี้เป็นอะไรคะเมนูนี้ เมนูอาหารผัด
ตอนเช้า ครับขอบคุณครับ หน่วยงานอบตของทหารมาช่วยครับ ก็เป็นของที่บริจาค

ค่ะและนอกจากที่นี่นะคะชาวบ้านหวังว่าขนาดนี้
น้ำในคลองชะอวดนั้นเริ่มลด

ชาวบ้านก็หวังว่าเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วัน
พวกเขาจะสามารถกลับเข้าไปพักอาศัย

และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศในศูนย์อพยพของชาวบ้าน

อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
นันทพรธวระรายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราช